หลายคนคงประทับใจกับการรับบทบาทของเธอนะคะ
แต่ว่าจู่งานเข้าอย่างหนักเลยนะคะ
เมื่อชาวพันทิพย์เขาตั้งกระทู้

เอ้า แรง ทำไม แรงไหม

เพราะว่าสาเหตุเนี่ยน้องยาดาที่ได้มาเล่นละครชุดฟอร์มยักษ์
ดวงใจเทวพรมทางช่องสามค่ะ
แล้วทำไมยังมาโผล่เล่นละครกับช่องอื่น

งานนี้ค่ะทำเอาน้องยาดานะถึงกับมึนไปเลยพี่
ขอชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ที่เห็นมาบวงสวงเปิดกล้องละครที่ตึกแกมมี่เนี่ยกับพี่ชอต
ก็เพราะว่าเป็นงานละครที่รับไว้ก่อนที่จะเซ็นเข้าช่องสาม
แล้วขอบคุณต้นสังกัดด้วยนะคะ
ที่อนุญาตให้มาทำงานที่ค้างไว้

น้องไม้ไมกี้ค่ะที่ประสบอุบัติเหตุระหว่างถ่ายทำเนี่ย
จนซี่โครงหักทิ่มปอดรั่วโหดูอาการหนักมากเลยนะตอนนี้ค่ะ
ก็พักกองไปรักษาตัวสี่เดือนพอไม้หายนะคะ
ก็จะกลับมาทำงานต่ออย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อวานพันทิพย์เดือดเลยแบบโอ๊ยทำไมมาถึงอยู่
มาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้มีการติดต่อมา
ตั้งแต่ก่อนที่หนูจะได้เซ็นกับช่องสาม ดวงใจเทวพรหมของหนูเนี่ย
ตอนขวัญฤทัยก็ได้ไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
น้องไมกี้เขาประสบปฏิเหตุกลางกองซี่โครงหักแล้วมันไปจิ้มปอดอะค่ะ
ทำให้เหมือนแบบลมมันรั่วเข้าปอดแล้วน้องต้องแบบบริหารทั้งปอด
คนมันจะปังอะแม่ ต้องมีเรื่องก่อนนิดนึงนะลูก แต่ไม่มีก็ดีนะ
เออชอบนะมวลมวลดีนะการตอบคำถามใช่แล้วน้องก็สวยขึ้นเยอะด้วยน้อง
มือไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมผ่านภาพยนตร์ใหญ่มาแล้วนะ ใช่ค่ะ